มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่เกิดเหตุที่กรุงบรัสเซลประเทศเบลเยียมแล้วนะครับ
โดยท่ากาศยานานาชาติจังหวัดกระบี่สนามบินที่สนามบิน
ร่วมกับตำรวจภูทรเหนือคลอง
จัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันมาเสริมตรวจรถที่เดินทางเข้าออก
ส่วนในอาคารได้จัดเจ้าหน้าที่เดินเท้าตรวจปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่วนที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วก็ที่ภูเก็ต
ก็ได้ประกาศยกระดับมาตรการการรักษาความปลอดภัยเป็นระดับ ทรี พลัส หรือว่า
เพิ่มการความเข้มงวดในการตรวจสอบสัมภาระ
แล้วก็ผู้โดยสารนะครับให้มีการจัดตั้งจุดสกัดบริเวณถนนทางเข้าอาคารผู้โดยสาร
โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นผู้ปฏิบัติ
พร้อมกับจัดชุดทำลายวัตถุระเบิดเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่พลตำรวจโทนัทธรเพราะสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็ได้กล่าวถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยทุกพื้นที่นะครับว่าได้กำชับให้ทุกพื้นที่
เพิ่มความเข้มในการตรวจสอบบุคคลที่เดินทางผ่านเข้าออกราชอาณาจักร
รวมทั้งเฝ้าสังเกตพฤติกรรมที่เป็นพิรุษจากบุคคลที่เดินทางมาจากประเทศเป้าหมาย
ทั้งนี้ก็มั่นใจนะครับว่าบุคลากรของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
จะระมัดระวังและสามารถคัดกรองบุคคลที่ต้องสงสัยเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยได้
พร้อมกันนี้นะครับก็ได้มอบหมายให้ตำรวจฝ่ายสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ลงพื้นที่ไปดูแลความปลอดภัยสนามบินอนาชาติทั้ง หก แห่ง
ส่วนในเรื่องของการเดินทางระบบขนส่งมวลชน
จัดวางกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสัมภาระผู้โดยสาร
พร้อมกับเฝ้าสังเกตการณ์ผู้โดยสารชาวต่างชาติเป็นกรณีพิเศษ
แล้วก็เพิ่มเจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตในสถานีที่มีชาวต่างชาติใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ประสานงานเพื่อตรวจสอบข่าวกับหน่วยความมั่นคงและตำรวจสันติบาลตลอดเวลาครับ